จะไปขึ้นลงขึ้นลิฟต์ก็ต้องระวังกันด้วย

โอ้โหโชคดีที่ไฟมันมาพอดี

อ๋อ ก็คือ ตอนที่กำลังใช้ลิฟต์เนี่ยนะฮะ
อยู่ไฟมันดับไฟดับเสร็จปุ๊บ

ใช่อยู่กันสองคนแม่ลูกเกือบชั่วโมงครับคุณผู้ชม

ก็เป็นภาพของเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

พร้อมด้วยทีมอาสากู้ภัยสายชน
มูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์
ก็เร่งให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยว

พยายามใช้อุปกรณ์นั้นงัดแงะกันออกมา

คุณผู้ชมนานประมาณสักประมาณครึ่งชั่วโมง

มันก็ขัดข้องนานกว่าสี่สิบนาที
ทำให้อากาศในลิฟต์เริ่มน้อยลงเรื่อย

สักพักหนึ่งกระแสไฟกลับมา

ก็เลยสามารถช่วยคนที่ติดอยู่ในลิฟต์ทั้งสองคนออกมาอย่างปลอดภัย

แต่ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บนะฮะ
แล้วก็ไม่ต้องการที่จะไปโรงพยาบาลต่อนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ครับ
เนี่ยค่ะห้องหนูอยู่ได้ห้องเนี้ยค่ะแล้วก็ขึ้นมาเสร็จปั๊บกำลังจะลงกดปั๊บไฟดับ ตอนแรกนึกว่าดับแป๊บเดียว พอสักประมาณสิบนาทีแล้วไม่ใช่ดับแป๊บเดียวแล้วก็เลยตะโกนเรียกว่าไม่มีใครได้ยินเราเลย อ๋อ น้องชื่อ
ค่ะ เพิ่งมาถึงเอง อ่าบ้านอยู่บางสะพาน นะฮะ ค่ะ
ก็ตั้งใจจะมาดูภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์ที่เพิ่งเปิดใหม่ที่ชุมพร

ออกจากห้องมาปุ๊บกำลังจะลงลิฟต์ไปซื้ออาหารกิน
แต่เข้าไปปุ๊บมันดับเลย ติดอยู่ในนั้นเลย ค่ะ

แม่เขาก็บอกว่าก็เลยพยายามโทรศัพท์ขอความช่วย
เหลือก็ตะโกนจากในลิฟต์อะช่วยด้วยช่วยด้วยก็จะมีคนได้ยินแล้วก็เนี่ยไปช่วยได้ทันอะปลอดภัยดี นะครับอืมเคราะห์ดีนะคะว่าไม่เป็นอะไรเพราะว่าสภาพอากาศภายในลิฟต์เนี่ยต้องบอกว่า คือ เนาะ